คุณผู้ชมพิษภัยของยาเสพติดมีมาให้เล่ากันทุกวัน

เคยอยู่ในเรือนจำในคดียาเสพติด
โทษออกมาแทนที่จะกลับตัวกลับใจ
ก็ยังไปเสพยาเสพติดคราวนี้ค่ะพอกลับมาเสพอีกรอบ
หลอนหนักเลยคลุกข้าวผสมยาฆ่าแมลงอะ
ให้แม่กินเผาบ้านตัวเองจนเจ้าหน้าที่ก็ต้องมาช่วยมาดับไฟมาเกลี้ยกล่อมนะคะ
สุดท้ายเนี่ยนะโวยวายเจ้าหน้าที่ด้วยไม่ยอมให้เจ้าหน้าที่ดับไฟอีกต่างหากนะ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

ยังมีมีดอยู่ด้วยมีอาวุธด้วยเขาก็ต้องให้วางอาวุธ
แล้วก็พยายามจะเข้าไปควบคุมตัวเพราะว่าจุดไฟเผาบ้าน
เอามีดไปข่มขู่คนในบ้านคนแถวนั้นน่ะนะคะ
นายบันเจิดคล้ายพวกอายุสี่สิบเอ็ดปีค่ะหรือว่าเจิดเนี่ยค่ะ
คลุ้มคลั่งเผาบ้านเอามีดขู่ทุกคนที่จะมาดับไฟ
ไฟยังไหม้อยู่เลยเห็นไหมคะด้านหลังอะ นางสง่าคล้ายพวกอายุ ครับ
เจ็ดสิบแปด ปีเป็นแม่ของเจิดนะคะเป็นผู้ป่วยติดเตียงด้วยนะคะ
นี่ค่ะก็มีเสียงร้องขอความช่วยเหลือนะคะ พี่สาวก็ตะโกน
ร้องขอความช่วยเหลือออกมาจากบ้านภรรยาของผู้ใหญ่บ้าน
ซึ่งเป็นคนที่เจิดเนี่ยเคารพมากนะครับก็มาเกลี้ยกล่อม
คุณผู้ชมดูสิเผาบ้านจนสภาพแบบเนี้ยต้องให้ภรรยาของผู้ใหญ่บ้าน
เกลี้ยกล่อมเจิดยอมวางอาวุธแล้วก็ยืนรอเจ้าหน้าที่ให้ควบคุมตัวนะคะ
อืมไม่เหลืออะไรเลยดูสภาพบ้านค่ะแล้วในตัวยังมียาบ้าซุกซ่อนอยู่นะคะ
ตั้งสิบหกเมตรนะ ครับ สิบหกเมตรไม่น้อยนะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกเมื่อคืนนะคะบ้านอยู่ในพื้นที่หมู่สี่
ตำบลหนองเมืองอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลบบุรีนางลำจวนพี่สาวของผู้ก่อเหตุนะคะ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุเจิดเนี่ยเสพยาบ้านหนักมากถึงขั้นเอายาฆ่าแมลงที่เป็นผงผงอะค่ะ
คุณผู้ชมคลุกข้าวใส่จานให้แม่กินแล้วก็ให้พี่สาวกินด้วย
แต่พี่สาวบอกว่าโชคดีนะสามีเธอมาเห็นซะก่อนก็เลยเตะจานข้าวที่คลุกยาฆ่าแมลงทิ้งอะค่ะ
ครับกลายเป็นว่าเจิดโกรธมากคลุ้มคลั่งเดินถือมีดถือไม้จะทำร้ายทุกคนที่อยู่ในบ้าน
สุดท้ายเจิดย้อนกลับมาบ้านคือมาเผาบ้านตอนดึกค่ะ เช้าไปเยี่ยมมันเจิดมายัง เป็นไงมั่งอะ ไม่ไม่รู้เรื่องเลยเหรออืม แล้วตอนเกิดเหตุคุณลำจวนอยู่บ้านไหมเนี่ย ไปมาแล้ว ยังไม่รู้เรื่องเลย
อยู่บ้านหลังนู้น เหรอแล้วมันเป็นยังไงมันเต็มที่เลยไง เต็มที่ ไม่รู้เรื่องเบอร์ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วมันเอายามาจากไหน เหรอ ส่วนแม่ของเจิดนะคะ
ยังขวัญภาวะกับการกระทำของลูกชายอยู่เลย
แม่บอกว่าไม่รู้เลยว่าลูกไปหายาเสพติดมาจากไหน
ถึงขั้นคลุ้มคลั่งขาดสติแบบนี้
ถึงขั้นเอายาฆ่าแมลงมาคลุกข้าวให้แม่กิน
ทำกับแม่ได้ลงคอได้ยังไง

คลั่งขนาดนี้นะคะตำรวจสพบ้านหมี่ควบคุมตัวในเจิดหรือในบันเจิดคนนี้นะคะ
ไปที่โรงพักคุณผู้ชมเชื่อไหมคะไปถึงโรงพักเนี่ย
ยังสอบปากคำไม่ได้ด้วยซ้ำเพราะว่าเจิดนั่งยิ้มคนเดียว
นั่งยิ้มอยู่คนเดียวแล้วก็ไม่พูดไม่จาไม่อะไรเลย
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องรอให้สงบสติอารมณ์รอให้หายเมาก่อน
แล้วก็สอบปากคำแล้วก็ต้องดำเนินคดีที่แน่ก็ต้องดำเนินคดีข้อหาในเรื่องของการเสพยาเสพติด
แล้วก็มียาเสพติดไว้ในครอบครองด้วยนะคะแล้วก็เพิ่มเติมก็คือเรื่องของการวางเพลิงเผาทรัพย์